สำหรับในช่วงนี้เรามีความคืบหน้าล่าสุดจากบริเวณด่านชายแดนแม่สายนะคะ
ซึ่งก็มีรายงานเข้ามาว่าตอนนี้สามารถจับกลุ่มสามผู้ต้องหา
ซึ่งได้ก่อเหตุฆ่าหันศพน้องแอ๋มได้แล้วนะคะ
นั่นก็คือเปรี้ยวเอิญนะคะซึ่งแล้วก็แจ้อีกคนนึง
ซึ่งตอนนี้ค่ะทางผู้สื่อข่าวของเราก็ไปเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่นั่นด้วยนะคะ
เราไปสอบถามรายละเอียดล่าสุดกับคุณพัชรพลลั่นธมเหลือง
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่รายงานมาจากแม่สายค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณจุธารัตน์ครับตอนนี้ผมพัชรพลนะครับ
เมื่อสักครู่เราได้รับงานรายงานข่าวมาว่าทั้งสามคนถูกจับได้แล้วที่บริเวณด่านข้ามพรมแดนไทยประเทศพม่านะครับ
เราก็เดินทางไปอย่างเร่งด่วนเลยนะครับเมื่อไปถึงก็ ไม่พบนะครับ
เพราะว่าทางตมตรวจคนเข้าเมืองของจังหวัดเชียงรายได้ขับรถสวนกับเรา
แล้วก็เดินทางมาที่ ตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดเชียงรายนะครับเราก็เลยขับรถ ตาม ทางตำรวจมานะครับ
แล้วก็มาอยู่ที่บริเวณหน้าตมแม่สายตรงนี้นะครับอย่างที่ภาพทุกคนได้เห็น
คือเมื่อสักครู่เราได้เข้าไปด้านในแล้วแล้วก็สอบถามทางเจ้าหน้าที่ตำรวจว่า
จริงๆแล้วเนี่ยจับได้จริงหรือเปล่าหลายคนคงจะเห็นภาพไปแล้วนะครับว่าจับได้จริงๆแล้วทั้งสามคน
ซึ่งจะมีภาพถ่ายให้ให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าทั้งสามคนเนี่ยเข้ามา ข้ามมาที่พรมแดนไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
เมื่อสักครู่เราอย่างที่ได้บอกไปเราเข้าไปด้านในแต่ก็ถูกเจ้าหน้าที่ผลักดันออกมา
ทีมข่าวทุกช่องทุกสื่อก็ถูกผลักดันออกมาได้ แล้วก็แจ้งกับเราว่า
ต้องขอทางให้ทางเป็นผู้บังคับบัญชา
ให้พวกเราเข้าไปได้หรือเปล่านะครับ
พวกเราก็เลยทำได้แค่รออยู่ที่บริเวณด้านหน้า
ก็คือที่ยืนยันล่าสุดคือผู้ต้องหาทั้งสามคนยังอยู่ภายในตมที่แม่สาย
คือตอนนี้ยังอยู่ในการควบคุมตัวของตมแม่สายด้านใน

แล้วก็ยังไม่ยอมให้สื่อมวลชนเข้าไปพบครับผม
ค่ะคุณพัชรพลพอจะทราบไหมคะว่ามีนายตำรวจระดับสูงคนใดที่เดินทางมาถึงในพื้นที่บ้างแล้วไหมคะ
คือเมื่อสักครู่เนี่ยทางผู้กำกับตมเนี่ย เดินทางมากับทางสามผู้ต้องหาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ

ก็ขับรถกันเข้ามา สองสามคันซึ่งก็เป็นเรื่องแปลก
แล้วก็น่าจะเข้าเขาเดียวกันที่ว่าน่าจะจับกลุ่มตัวมาที่นี่ครับ
พวกเราก็เลยต้องสแตนบายรออยู่เดี๋ยวนี้ ค่ะ ตอนนี้ยังไม่ทราบใช่ไหมคะ
ยังไม่มีการชี้แจงว่าอาจจะมีการจัดการแถลงข่าวภายในคืนนี้
หรือว่าจะเป็นพรุ่งนี้เช้ายังไงอะค่ะ ใช่ครับนี่แหละครับ
คือเรื่องที่พวกเราต้องต้องเฝ้ารอกันอยู่ตรงนี้ว่าจะมีการ
จัดการแถลงข่าวในค่ำคืนนี้เลยหรือไม่ หรือว่าจะมีการแถลงข่าวในวันพรุ่งนี้
ทุกคนที่อยู่ที่นี่รวมถึงสื่อมวลชนต่างก็ยังไม่ทราบว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ
เราก็ได้เพียงแค่รออยู่ด้านหน้า เพื่อที่จะติดตามข่าวรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบ
หากมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นนะผมก็จะเป็นคนคนหนึ่งที่จะถามให้ประชาชนทั้งประเทศได้รู้ว่าทุก
ทั้งสามคนเนี่ยไปอยู่ที่ไหนไปทำอะไรชีวิตเป็นตายร้ายดียังไงบ้างอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ คาดว่าทีมข่าวจะยังคงปักหลักอยู่จนถึงกี่โมงคะคุณพัชรพลคะ
อ่าแน่นอนครับต่ำต้องมีหนึ่งชั่วโมงหลังจากนี้เราต้องอยู่ที่นี่
เพื่อตรวจสอบให้แน่ชัดว่าจะไม่มีการแถลงข่าวตรงนี้
หรือว่าจะไม่มีการให้ทางผู้ต้องหาได้พบกับสื่อมวลชน
ถ้ามีการแถลงข่าวในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวก็ต้องให้ทุกคนติดตามทางไทยรัฐทีวี
คุณพัชรพลแล้วพอจะมีข้อมูลบ้างสักเล็กน้อยไหมคะ
ว่ามีการจับกลุ่มได้อย่างไรตรงจุดไหน
หรือว่าพอจะมีเจ้าหน้าที่คนใดที่พอจะให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้บ้างไหมคะ คือตรง นี้
ตรงนี้ไม่มีเจ้าหน้าที่ตำรวจตมของแม่สายเลยครับ
มีเพียงเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนของทางภาค
สี่ซึ่งภาคสี่ที่มาจากทางขอนแก่นเองก็ยังไม่สามารถเดินทางเข้าไปด้านในได้นะครับ
ก็ต้องรออยู่หน้าประตูกับเราเนี่ยนะครับค่ะ
ซึ่งก็เลยไม่มีใครสามารถให้ข้อมูลกับเราได้ว่าไปจับได้ตรงไหนเมื่อไหร่
หรือว่าทางผู้ต้องหาเองอยากที่จะมอบตัวเองหรือเปล่า

เลยยังไม่สามารถที่จะกล้า confirm แล้วก็ยืนยันให้ทางคุณผู้ชมได้ทราบครับ
ทีนี้จากการสังเกตของคุณพัชรพลเองเนี่ยนะคะ
เห็นว่ามีเจ้าหน้าที่จากทางฝั่งพม่าเข้ามาด้วยบ้างไหมคะ
หรือว่าจะเป็นทางของฝั่งไทยหมดเลย
นะครับ ซึ่งก็เป็นการประสานงานกันของทั้งสองฝั่ง
เมื่อจับกลุ่มตัวได้ก็ต้องประสานทางตม.
ไปรับตัวตรงบริเวณด่านไทยแล้วก็นำตัวมาที่นี่ครับ

สถานการณ์นะตอนนี้เนี่ยเขามีความเคลื่อนไหวยังไงกันบ้าง
คือตอนนี้สื่อมวลชนช่องอื่น

เนี่ยนะครับได้ทำแต่นั่งรอแล้วก็ยืนรอว่า

ทุกคนคงไม่ไปไหนคงเฝ้ารออยู่ที่นี่นะครับ
ค่ะถ้ายังไงคงต้องให้คุณพัชรพลลั่นธมเหลืองนั้น

เพราะว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยถือว่าเป็นข่าวใหญ่ที่
ชาวไทยให้ความสนใจกันมากแล้วก็เกาะติดสถานการณ์มาตลอดนะคะ
ถ้าจับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งสามคนได้ก็คาดว่า

ที่เกาะติดสถานการณ์อยู่ที่ด่านพรมแดนแม่สายนะคะ

ผู้ต้องหาทั้งสามคนตามข่าวแล้วก็ตามภาพ
ที่ได้มีการนำเสนอก่อนหน้านี้ถูกควบคุมตัวเอาไว้ที่นั่นนะคะ
แต่ว่ายังไม่มีการแถลงข่าวรายละเอียด
ว่าผู้ต้องหาทั้งสามคนนั้นเข้ามามอบตัวด้วยตัวเอง
หรือว่าไปถูกจับกลุ่มที่บริเวณใด
เดี๋ยวคงต้องรอความคืบหน้าจากทางเจ้าหน้าที่
ที่จะแถลงข่าวรายละเอียดต่างให้ได้รับชมแล้วก็รับฟังกันอีกครั้ง
ซึ่งทางไทยรัฐทีวีก็จะเกาะติดสถานการณ์
แล้วก็รายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบแน่นอนนะคะ
นี่ก็เป็นรายละเอียดเบื้องต้นของสามผู้ต้องหาก่อเหตุ
ฆ่าหันศพน้องแอ๋มสาวคาราโอเกะที่จังหวัดขอนแก่นนะคะ
ซึ่งทั้งสามผู้ต้องหาที่ถูกจับกุมได้
ก็คือนางสาวกวิตาราชดาหรือว่าเอิญนะคะ
นางสาวอภิวัลสัตยบัณฑิตหรือว่าแจ้
แล้วก็นางสาวปริยนุษย์โนนวัญชัยหรือว่าเปรี้ยว
ซึ่งเราก็ก่อติดเรื่องนี้มาหลายวันแล้ว
สำหรับข่าวเรื่องนี้แล้วก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวว่า
ผู้ต้องหาทั้งสามเนี่ยน่าจะถูกมีคนช่วยเหลือ

แล้วก็เข้าไปที่เมืองโกของพม่าด้วย
แต่ว่าในท้ายที่สุดล่าสุดสถานการณ์ตอนนี้ก็คือ
ทั้งสามคนถูกควบคุมตัวเอาไว้ได้
โดยทางการไทยแล้วจากภาพที่เห็นเลยนะคะ
และความคืบหน้ายังคงติดตามกันได้
หน้าจอไทยรัฐทีวีในข่าวช่วงต่อไปค่ะ
สำหรับช่วงนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ